หลังจากนั้นค่ะก็ถูก รุมแบบนี้เลยถูกเวียงก่อนนะคะหลังจากนั้นผู้ชายเสื้อดำเข้ามาเตะเตะเน้นที่ใบหน้าแล้วก็ศีรษะนี่โอ้โห
ส่วนอีกสองคนค่ะลักษณะคุมเชิงเอาไว้ก็ท่านดูจากกล้องวงจรปิดนะก็ไม่ได้ร่วมทำร้ายร่างกาย
แต่ว่าเนี่ยยืนยืนดูบางทีก็ก้มลงจับบ้าง ยกมือไหว้แล้วไม่ไหวแล้ว ขอชีวิตนะ
คนที่เตะนักมวยนะคุณอืมอืม เข้าเน้นเลยนะครับขาแน่นแน่นเลยค่ะเนี่ย
ภาพกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณเที่ยงคืน
ที่หน้าร้านสะดวกซื้อปากทางเข้ามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเชียงรายค่ะ
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะคือตอนแรกมีลูกค้าโทรมาสั่งอาหาร
ให้มาส่งที่หน้าร้านสะดวกซื้อก็คือนัดกันจุดนี้แหละหน้าร้านสะดวกซื้อปากทางเข้า
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จากนั้นพอมาถึงปุ๊บค่ะ มีชายฉกรรจ์สามคน
เขาบอกว่าก็จำหน้าได้แหละสองคนเป็นรุ่นพี่ที่รู้จักกัน
พุ่งเข้ามาเลยมาทำร้ายร่างกายเขามาเหวี่ยงเขาก่อน
หลังจากนั้นก็ตามมาซ้ำด้วยการเตะที่ศีรษะและใบหน้านะคะ
ตอนนี้เองตำรวจดูคลิปจากกล้องวงจรปิดแล้วอยู่ระหว่างการติดตามตัว
มาสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเอาเรื่องของการดำเนินคดีนะคะ
ยังไม่ทันได้ดำเนินคดีเลยตามหาตัวอยู่
เขารับสารภาพเลยเขาบอกผมนี่แหละเป็นคนที่ไปทำร้ายร่างกาย
เขาบอกว่าเคยรักกันมากเป็นเหมือนน้องชายแท้คลานตามกันมา
รู้จักกันมานานสนิทกันมากแต่ช่วงหลังหลัง
มีการไปโพสต์ให้ร้ายเขาว่าเขาไปทำผู้หญิงท้อง
โมโหมากโกรธมากรักมากโกรธมากอะนะเขาบอกว่ายินดีรับโทษตามกฎหมาย
และสิ่งที่ทำลงไปไม่เสียใจเพียงแต่เพื่อนสองคน
ที่ดูตามคลิปน่ะไม่ได้เข้าไปรุมทำร้ายร่างกายด้วยแต่อย่างใด
อยากจะให้ความเป็นธรรมเขาแต่ตัวผมเองเนี่ยดำเนินคดีได้เลย
เขาเหมือนกับว่าเขาสนิทกันเคยซื้อเสื้อผ้าให้หนุ่มคนนั้นใส่
ซื้อของให้ใส่แล้วก็ขอของคืนด้วยนะ
คือสนิทกันเหมือนแบบพี่น้องคลานตามกันมาแล้วก็ไม่รู้ว่าปัญหามันอาจจะมากกว่าที่
เขาระบุไว้หรือเปล่าก็ไม่ทราบ อะไรแบบนี้นะฮะ เกี่ยวกับการโพสต์ว่าเขา